เพื่อนบ้านห้องเช่าติดกันไม่พอใจเรื่องที่จอดรถ
เหตุการณ์นี้ทำให้สองบ้าน ต้องมีเรื่องชกต่อยกันเลย ค่ะคุณผู้ ชมอ๋อ ถอดเสื้อแล้ว

นี่คือความจริงที่เกิดขึ้นแล้วเป็นข่าวบ่อยมากจริง นะคะ ครับ
กล้องวงจรปิดจับภาพได้เลยนะคะผู้ชายสองคนชกต่อยกัน
แล้วก็วิ่งไล่กันไปจนถึงซอยข้างตึกแถวชาวบ้านต้องมาต้องมาช่วยห้ามอะค่ะ
สุดท้ายบาดเจ็บทั้งคู่ แล้วก็แยกย้ายกันไป

ในกลุ่มโซเชียลจังหวัดเชียงใหม่คนก็ไปคอมเมนต์กันเยอะเลยนะคะ
นายอภิชาติขันทวิธิหรือว่าในแบงค์เนี่ยคนที่สวมขาสั้นเนี่ยค่ะ
บอกว่าวันที่สิบห้ากันยาประมาณเที่ยง
กลับจากที่ทำงานมากินข้าวกับภรรยา
ซึ่งบ้านเนี่ยเปิดเป็นร้านเสริมสวย
พอจอดรถเดินเข้าร้านเพื่อนข้างห้องเรียกออกมาคุย

เป็นเพราะว่าไปจอดรถกินพื้นที่ห้องเช่า
ซึ่งเป็นปัญหามานานเพราะห้องมันติดกัน
รถสองคันเวลาจอดก็จะกินหน้าร้านเป็นประจำ
ก็บอกไปหลายครั้งเพื่อนบ้านก็รับปาก

เขาก็เลยเอาม้าหินอ่อนแบบไม่มีที่พิงหลังไปวาง

ตอนหลังก็เลยเอาแบบมีพนักพิงไปวางไว้
ทีนี้พอรถมาจอดก็เปิดลงมาไม่ได้
เปิดประตูลงมาไม่ได้ก็อาจจะเป็นเรื่องนี้ค่ะ
ที่ทำให้มีอารมณ์ถึงขั้นชกต่อยกันค่ะ
ไปวางกันไว้แกก็ยังแบบจอดเอียงมาอยู่
ผมก็เลยเอาวะเอาม้าหินอ่อนตัวใหญ่ที่บ้านไปวางเลย
อู้กันแล้วว่าเออเซ็นเตอร์กับเซ็นเตอร์ผมก็
เอาไปวางไว้เขาให้บัสะดวกลงรถมาได้อย่างเงี้ยครับ
จริงเรื่องนี้ตำรวจให้ไปที่สพนะคะ
แต่ว่าทั้งคู่ก็ไม่ไปบอกตกลงกันเอง

ความเสียหายที่เป็นรถเก่งเพื่อนบ้านที่เป็นรอยบุบ

ก็ย้ายออกมาเอาคลิปมาโพสต์
เพื่อเป็นอุทาหรณ์ว่าอยู่ร่วมกันจะต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน

ถ้าใครคนใดคนหนึ่งมีอาวุธขึ้นมา
โอ้โหมันคงไม่จบแบบนี้นะคะ
ผู้สื่อข่าวก็พยายามจะสอบถามอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ
แต่ก็ได้รับการปฏิเสธบอกไม่มีอะไรแล้ว
เพราะว่าเรื่องจบกันไปแล้วค่ะ